ดูแต่ภายนอกไม่ได้นะจ๊ะ นี นี่เหมือนใช่ เดี๋ยวก็ส่งไป่ ข้าวก็ได้ว่าทรงไม่สวยตอนทรงผิ
สวย ไว้เราใน สวยมากเลย เราจะผ่า ให้ดูมั้งเค้กมาผ่าแล้วเร็ว ลูกค้าก็ว่าเรา
ผ่ากลางผ่ากันผ่าไม่เลยเออผ่าผ่าสีข้างในเป็นยังไงมาดูกัน
นี่ไงจ้าทุกคน เลิศ เรามาทางข้างนี้ในส่วนเอ็นเรา
มันเป็นจากข้างในไงครับมันไม่ได้ใช่ข้างนอกข้างนอกมัน
สวยสวยทุกอย่างเหมือนปกติทุกอย่างจากที่ตลาดเราขายนะครับ ให้เลือกดูดีๆที่ร้านค้าที่ขายประจำเพราะว่าร้านที่เขาขาย
เขาจะรู้ว่า ผักสวยไม่สวยเป็นยังไงบางทีอาจจะราคา

นี่ เหมือน สวย ว่าทรงไม่สวยตอน ทรงเคียวไปแนวไหน สวยมากเลย เราจะผ่า ให้ดูมั้งเค้กมาผ่าแล้วเร็ว สิบห้าก็ว่าเรา
ผ่ากลางผ่าตัดผ่าไม้เลยเออผ่าผ่าสีข้างในเป็นยังไง
มาดูกัน นี่ไงจ้าทุกคน

นี่ไงคะ ทำไมมัน ไปเน่าข้างในมันเกิดเพราะอะไรเน่าหมด เลย
เป็นลุยทุงเป็นแบบนี้แหละ ลุยถุงคือลุยจากที่ไหนเธอ
เนี่ย เน่าข้างใน หมด เลยดูสิ เนี่ย โชว์ หน้าร้าน อย่างสวยเลยนี่สวยมากถ้าถ้าลุย เชียงใหม่ อะ ลุย เชียงใหม่อะ ข้าวก็สวย